หมอนทองมาขายราคาน่ารักเหมือนกันเริ่มต้นชิ้นละห้าบาท
แล้วก็มีชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทหลากหลายราคาเนี่ยหลากหลายราคาแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะไปที่ร้านครัวเจ๊เล็ก
ขายอยู่ในตลาดสดกองไทยที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ลูกค้ามาซื้อกันเยอะเลยคุณผู้ชม มาซื้อแบบชิ้นละห้าบาทนะคะ
แน่นร้านเลยนี่นะคะก็มีแบบหลายแบบนะคะ
เป็นกล่องกล่องละร้อยก็มีเป็นช่างกิโลกิโลละห้าร้อยอะไรก็มี
แบบปอกแล้วเรียบร้อย ใช่แตกต่างกันค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าทางร้านนำทุเรียนของจังหวัดปราจีนบุรีและจันทบุรีมาขาย
รับประกันเนื้อของทุเรียนถ้าซื้อไปเนื้ออ่อนเอามาคืนได้เลยนะคะ

ซึ่งเรามีราคาที่ย่อมเยาว์ให้ลูกค้าจับต้องได้นะคะ
มีเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า บาทนะคะ อันนี้จะเป็นภูละ ห้า บาท สิบ บาทนะคะ
แล้วก็จะมีสิ่งที่ขายดีที่สุดก็คือจะเป็นกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
รับประกันสินค้านะคะว่ามันหวานนะคะ
ตัวนี้เรารับประกันเนื้อถ้าเจออ่อนหรือไม่หวาน
เรายินดีคืนเงินให้นะคะ
ลูกค้าที่ไปซื้อทุเรียนชิ้นละห้าบาทนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุ ครับ
ซื้อไปฝากลูกหลานกินเองบางคนแบบความดันสูง
กินแบบอะไรเยอะทุเรียนเยอะไม่ได้มันร้อนในไง ใช่ครับ
ก็เนี่ยกินห้าบาทพอ ก็กินชิ้นเล็กพอดีคำ
แต่รสชาติดีนะคะห้าบาทนี้ก็รสชาติดี
นี่ ค่ะ โอ้โห เนื้อน่าจะสุกกำลังกินเลยเมื่อกี้

คุณผู้ชมก็เลยบอกว่ายุคนี้ต้องประหยัดค่ะ ใช่ครับ
เอาเงินไปจ่ายค่าไฟ ไม่มีเงินซื้อทุเรียนกิน
แต่ถ้าขับรถไปไกลนี่ก็เปลืองค่าน้ำมันอีกนะฮะ
ลองลองประเมินดูให้ดีๆกันแล้วกันครับเมื่อกี้